ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายถือปืนเข้าไปภายในธนาคาร
ก็เลยนำกำลังเข้าไประงับเหตุ
แต่ว่าการระงับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ง่าย
เพราะว่าเขาต่อสู้ขัดขืน
ขัดขืนยังไงลักษณะคล้ายๆเมาด้วยเหมือนกัน
ไปดูเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมทำอะไรผิดเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ช่วงชุนละมุน
ครับ เหตุนี้เกิดบริเวณใต้ถุนอาคารธนาคารกรุงไทยสาขาสระแก้ว

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจเมืองสระแก้วกำลังเข้าไปรวบตัวผู้ต้องหาค่ะ
ผู้ต้องหาเสื้อแดงคนนี้ชื่อว่านายจรรย์เวทโสม

กว่าจะเอากุญแจมือรวบตัวเอาไว้ได้
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเหตุการณ์เนี้ย
เอาถึงขั้นตำรวจบาดเจ็บเลยนะคะ

ไปสอบสวนต่อที่โรงพักสระแก้ว ก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งนะคะว่ามีชายอาการคล้ายเมาสุราแล้วก็พกอาวุธปืนเข้าไปเดินเข้าไปในธนาคารกรุงไทยก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบ

แต่ว่านายจรรย์คนนี้ขัดคืน
ต่อสู้สุดฤทธิ์นะคะออกแรง

ทีนี้พอจับตัวไปถึงโรงพักเนี่ยนะ

พกเอาไว้ทำไมล่ะแล้วพกแล้วก็เดินเข้า
ไปในธนาคารอีกต่างหากสุดท้ายไม่รอดนะคะ
ถูกแจ้งข้อหากันไปตามระเบียบนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

และพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

แห่งพฤติการรวมทั้งต่อสู้

ตำรวจก็นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงาน